ขยับต่อแต่ว่ายังอยู่เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิดแล้วก็วัคซีน
มีคุณหมออีกท่านหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นคนที่นั่งอยู่ในสบคด้วย
คุณหมอท่านนี้ออกมาพูดหลายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนฮะ

นายแพทย์อุดมคชินทรอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล
ปัจจุบันท่านเป็นที่ปรึกษาสบคนั่งอยู่ในสบคเลย
คุณหมออาจารย์หมออธิบายสองเรื่องครับ

พอเวลามีสายพันธุ์ใหม่มันจะกินสายพันธุ์เดิม

สายพันธุเดลต้าจะเป็นสายพันธุ์ที่ระบาดเร็ว
แล้วอาจจะทำให้โลกทั้งใบติดการติดโควิด

อีกเรื่องหนึ่งคุณหมอเปรียบมวย
เปรียบมวยวัคซีนหลายยี่ห้อ

ของเขาดีจริงของเขาดีจริงคือแปลว่าอะไร
หากเป็นโควิดเก่าๆก่อนนะ
สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอาอยู่
แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์อินเดียหรือเดลต้า

ก็คือรักษาดูแลได้ในระดับ แปดสิบ
ก็ยังเยอะนะ สูงยังถือว่าสูงอยู่

ไม่กล้าจะตอบอะไรแล้วก็ยังดี

น้อยอ้าวเฮ้ยคุณหมอพูดอย่างนี้เหรอ

ข้อมูลน้อยคือไม่มีข้อมูลเพียงพอว่าจะมาเปรียบมวย

พอสมควรมีศักยภาพพอสมควร

เข็มสามสำหรับบุคลากรทางการแพทย์เห็นด้วย
เห็นด้วยแต่จำเป็นจะต้องฉีดเข็มสอง

และเข็มสามให้กับบุคลากรทางการแพทย์

แล้วท่านพูดต่อว่าเป็นไปได้ไหม

สถานการณ์ที่เราดูแลประเทศอยู่เนี่ย

คือท่านบอกว่าเจ็บสั้นแต่จบดีไหม
เพลงของพี่พี่อ๊อฟเหรอ

เออแต่ว่า คือท่านก็บอกว่าเข้าใจแล้วไม่อยากให้ใครตายสักคนหนึ่งนะฮะอ่า อืม
แต่ว่าคือถ้าอยากใช้รักษาชีวิตไว้ก่อน
เพราะว่าถ้าไม่มีชีวิตมันไปหาตังค์ใหม่ไม่ได้

แล้วเดินหน้าเริ่มต้นชีวิตกันใหม่
แต่ต้องสกัดโรควันนี้ให้มันอยู่ในมือในการดูแลของรัฐบาลให้ได้เสียก่อน
ก็เลยไปถามรัฐบาลว่าลุงตู่เอาไหม

แต่เมื่อวานนี้ลุงตู่ไม่ได้อยู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีไง

ลุงตู่เนี่ยกักตัวอยู่ก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของ
คือจะมีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ตอบคำถามแทนลุงตู่ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา

เอาจริงว่ารัฐบาลกำลังพิจารณากระบวนการในการทำบุญประเทศอยู่
หรืออาจจะเป็นการทำบุญประเทศลักษณะออนไลน์
ลดการรวมตัวกันลดการเสี่ยงที่หลายคนต้องมาเจอกัน
แต่ยืนยันว่ารัฐบาลเดินหน้าเอาจริงแน่

ขยับไปที่พี่หนูหริ่งสมบัติบุญงามอนงหรือบอกลายจุด
พอทราบข่าวว่ารัฐบาลกำลังจะทำบุญประเทศ

พี่หนูลิงบอกเฮ้ยมันไม่ได้ผลหรอกทำบุญประเทศอะ

ทำแค่นี้รับรองว่าประเทศดีขึ้นแน่นอน
นี่คือสมบัติบุญงามอนงนะฮะ

วันเดียวเนี่ยสองแสนแปดเป็นเข็มแรกก็สองแสนกว่า

รวมแล้วเนี่ยสิบเอ็ดล้านแล้วนะ
ข้ามไปที่ สิบเอ็ด ล้านกว่าแล้ว

แต่พอนับไปนับมาเหลือเวลาเท่าไหร่นะ

วันเป้าหมาย หนึ่งร้อย ล้านโดส
เคยบอกว่าวันละสี่แสนเก้าวันละห้าแสน

ต้องวันละห้าแสนกว่า
จึงจะสามารถเป็นไปตามเป้าหมายร้อยล้านโดสได้ครับ
ค่ะคุณผู้ชมเรื่องของโควิดนะครับ